เหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาจุดไฟแล้วก็ เผาเถียงนาของชาวบ้าน ครับ อ่า
วอดไปสองหลังนะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วรอบที่แล้วเนี่ยเขาไปทำไปฟันต้นยางชาวบ้าน
แล้วดูสภาพสิคุณผู้ชมไฟลุกท่วมเถียงนาของชาวบ้านแบบนี้
คนที่เขาก่อเหตุเนี่ยคือในสรรวงกระโซ่อายุสามสิบปีนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่เถียงนาของชาวบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะ
แล้วถามว่าในสรรเนี่ยเป็นอะไรล่ะทำไมต้องมาจุดไฟเผาเถียงนาคนอื่นเขา
เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ การเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยน่าจะเป็นผลพวงมาจากเสพยาเสพติดแล้วก็เป็นผู้ป่วย
นายสันเนี่ยนะเข้ามาจุดไฟที่เถียงนาของชาวบ้านหลังจากนั้นก็วิ่งหลบหนีไปชาวบ้านบอกแบบนี้
แล้วไม่ได้มีเหตุทะเลาะวิวาทไม่ได้มีเหตุโกรธแค้นอะไรกันมาก่อนด้วยคงจะหลอนน่ะคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งพอเป็นผู้ป่วยจิตเวชนี่ต้องทานยา
ของนายสันคงจะไม่ได้กินยาต่อเนื่องแล้วก็ขาดยามาเป็นระยะเวลานานถามว่าก่อนหน้านี้ไอเหตุการณ์ลักษณะที่ไปไปทำลายของคนอื่นเนี่ยก็เคยมีมาแล้วรอบก่อนเนี่ยไปฟันต้นยางของชาวบ้านและเสียหายหลายต้นเลยค่ะพอเกิดเหตุเสร็จก็
หนีไปพอมารอบนี้อีกอะจุดไฟเผาเถียงนาคนอื่นแล้วก็หนีไปเหมือนกันทีนี้ตำรวจค่ะตำรวจที่
สพดงหลวงเนี่ยนะคะตอนนี้ก็กำลังออกติดตามแล้วก็จับกลุ่มตัวในสันน่ะนะคะนี่เห็นไหม จะเอาตัวในสันเนี่ยไป
บำบัดไปรักษาก่อนอาการนี้เนี่ยจะต้องหาหมอต้องกินยาต่อเนื่องแล้วญาติก็ต้องดูแลอย่าง
ใกล้ชิดด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ดูแลเนี่ยนอกจากจะไม่กินยาแล้วบางทีจะไปสร้างความเดือดร้อน
ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบอกนะคราวก่อนก็ไปตัดต้นยางชาวบ้านแล้วคราวนี้มา
เผาเลยสองกระท่อมเลยนะฮะ ค่ะ